พาไปดูเหตุการณ์ลักทรัพย์ในหลาย ๆ พื้นที่ที่ประเทศไทยกันนะคะ
กล้องวงจรปิดนี่มีประโยชน์จริงจับภาพได้ทุกเหตุการณ์เลย
ที่แรกนะคะเป็นศรีสะเกดค่ะ
ก็มีคนร้ายใช้สายยางไปขโมยน้ำมันรถในแคมป์คนงานก่อสร้าง
แน่นอนคนงานเขาก็จับตัวกันได้แล้วก็ส่งตำรวจ
ส่วนที่ขอนแก่นมีวัยรุ่นสองคนนะคะไปขโมยของ
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นรองเท้ากีฬายี่ห้อดังแล้วก็เงินสดค่ะ
นี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพชัดเจนเลยนะคะ
เป็นชายวัยรุ่นสองคนขี่จักรยานยนต์ไปบริเวณบ้านหลังหนึ่ง
จากนั้นก็งัดเข้าบ้านเลยเข้าไปง่ายเลยนะคะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดอีกตัวภายในบ้านก็บันทึกภาพคนร้ายเนี่ย
รื้อค้นหาทรัพย์สินภายในอย่างใจเย็น
ซึ่งสิ่งที่คนร้ายถือไว้ในมือตลอดเวลาเนี่ยคุณผู้ชมดู
เป็นรองเท้าผ้าใบยี่ห้อดังก็ขโมยไปได้สามคู่
แล้วก็มีทั้งเงินสดเหรียญธนบัตรจากกระปุกออมสินอีกกว่า ห้าพัน บาท
เทใส่กระเป๋าที่เตรียมเอาไว้แล้วก็ลื้อค้นต่อไปเรื่อยค่ะ
ก็ได้เครื่องประดับเล็กน้อยไปอีก
จากนั้นค่อยกลับออกไปใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดในสิบนาที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองโกในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ตำรวจเขาคาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดในพื้นที่
แล้วก็คงชอบเล่นกีฬา
เพราะสิ่งที่คนร้ายได้ไปคือรองเท้ากีฬาสามคู่
แต่ไม่มีการแตะต้องเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นเลย
เรื่องต้นตำรวจเขาก็เลยเดี๋ยวจะนำหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ

ซึ่งก็อย่างที่บอกไม่น่าจะตามยากเห็นหน้าชัดเลยล่ะ

ใช่ไม่รู้ว่าจะเอาไปขายหรือว่าชอบมากอยากได้เองก็ไม่แน่ใจ

ได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

หลายรายการแล้วก็เงินสดจำนวนนึงค่ะ

เขาจะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

บนถนนสายศรีสะเกดอุทุมพรพิสัย
ช่วงบ้านเล้าตำบลหนองไผ่ในอำเภอเมือง
นายจรูนคำโพหัวหน้าผู้ควบคุมงานก่อสร้าง

ถูกขโมยน้ำมันมาสองครั้งแล้วค่ะ
คือเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
มีน้ำมันดีเซลในรถแบ็คโฮหายไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร
จากนั้นอีกสองวันคืนวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
น้ำมันดีเซลในรถบดถนนก็หายไปอีกกว่า สองร้อย ลิตร

ให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและคนงานเฝ้าระวังเลย
เดี๋ยวจะต้องมีคนร้ายกลับเข้ามาขโมยน้ำมันอีกแน่

ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาจอด
แล้วเอาสายยางเตรียมจะดูดน้ำมันออกมาจากรถ

แล้วก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่มารับตัวไปดำเนินคดีค่ะ